ไปที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมา
มีน้องชายเมาเหล้าเมามากเตะก้านคอพี่สาวไป
ก็บาดเจ็บพี่สาวทนไม่ไหววิ่งเข้าไปเอามีดมาแทงปักอกน้องชายครับ
เสียชีวิตเลยบอกว่าโมโหชอบทำร้ายคนในครอบครัว
แล้วก็ไม่ชอบไม่ค่อยดูแลคุณพ่อที่ป่วยอยู่ที่บ้านด้วย
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องสลดที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบริเวณบ้านพักด้านหลังวัดบ้านหลุง
นะฮะตำบลสระจราเข้อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะก็ไปพบศพนายสนิทเสริมคุณทศอายุ สี่สิบห้า ปี
ถูกแทงด้วยมีดเนี่ยยาวปลายแหลมปักคาอกอยู่เลยครับ
คนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครเป็นพี่สาวแท้นะครับ
ชื่อว่านางสาวสมหมายเสริมขุนทศอายุ๕๒
หลังเกิดเหตุก็นั่งรอมอบตัวให้กับตำรวจก็สารภาพ
เป็นคนลงมือแทงน้องจริง ถามว่าทำไม
พี่สาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันกับผู้ตาย
ผู้ตายเมามากรู้สึกโกรธมากที่น้องชายเนี่ย
ก้านคอของเธอจนล้มลงไปเธอก็เจ็บนะฮะ
ทั้งเจ็บทั้งโกรธทั้งแค้นก็เลยบันดาลโทษะ
วิ่งไปคว้ามีดไปแทงน้องชายแต่ว่าไม่ได้อยากให้น้องชายตายนะ
ไม่ได้อยากจะเอาถึงชีวิตแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจตนาครับ
พร้อมบอกได้ว่าก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูแลพ่อวัยเก้าสิบปีที่ร่างกายไม่แข็งแรง
น้องชายขี้เหล้าเมายาไม่ทำการทำงานไม่ทำอะไร
พอเมาก็ยังตบตีคนในบ้านเป็นประจำ
ทำให้เธอรู้สึกเก็บกฎแล้วก็ฟื้นทนมานานหลายปีครับ
ขณะที่พี่สาวอีกคนนึงชื่อว่านางพรก็บอกว่า
ปกติเนี่ยผู้ตายจะอยู่ที่กระท่อมกลางนาแต่ก็จะแวะมาที่บ้านบ่อยครั้ง
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งนางสมหมายทั้งผู้ตายเอง
จะทะเลาะกันเสียงดังลั่นบ้านเป็นประจำ
เธอกับเพื่อนบ้านรู้สึกชินชากันไปแล้ว
คู่นี้เขามีเรื่องกันบ่อยนะฮะแต่มาครั้งนี้ ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันแรงกว่าทุกครั้ง
ซึ่งเธอก็เตรียมเข้าไปห้ามปรามแล้วนะแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
นายสนิทเนี่ยเตะเข้าไปที่ก้านคอของพี่สาวสองครั้งซะก่อนจนล้มลงไป
จากนั้นเนี่ยพี่สาวคือนางสาวสมหมายก็ลุกขึ้นมา
หนีไปวิ่งหยิบมีดนะฮะส่วนนายสนิทนั้นก็เหมือนจะเข้าไปทำร้ายต่อครับ
ตามจะไปทำร้ายซ้ำนะทีนี้พี่สาวก็เลยไม่ไหว
ก็เลยเอามีดแทงเหมือนเป็นการป้องกันตัวฮะ
ก็แทงน้องชายก็เลยเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ